เอาล่ะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของความเชื่อกันต่อ

บางคนบอกปีหน้าดวงชงหรือเปล่า
อยากจะหาที่ไปสะดอกเคราะห์อ่า

มันก็อาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนั่นคือความเชื่อ ความเชื่อ

ไปสะดอกเคราะห์ที่เนี่ยเดี๋ยวดิฉันพาคุณชนะไป
ง่ายสบายไม่ต้องทำอะไรยากเย็น

ไปไหมล่ะ ไปตามไปค่ะ อยากไปแล้ว
ไปค่ะมาที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
น้องใบตองนี่มันมันวัดดัง
วัดดังแห่งนี้แหละแต่ครั้งนี้เราไม่ได้พามาขอโชคขอลาบนะคะ
แต่เราจะพามาชมวิธีสะดอกเคราะห์เสริมดวงชะตา
ที่นี่เขามีวิธีการสะดอกเคราะห์ง่าย
ยังไง สบายคุณลองไปทำดูได้ แบบนอนนอนชิวเลย

เฮ้ยมันแคบเหรอ ก็วัดเขาก็กว้างนะอืม
ไม่ที่เราไปสะดอกเคาะมันแคบ

มันคือการสะดอกเคราะห์แบบนอนโลงเป็นโลงตาย
เปลี่ยนใจไม่ไปได้ไหม ไม่ได้คุณตัดสินใจแล้ว
เล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชมการสะดอกเคราะห์แบบนอนลงเป็นลงตายเนี่ยนะ
ตามความเชื่อโบราณเขาบอกว่าถ้าหากใครได้เข้าพิธีนอนโลงแล้ว
จะทำให้สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหมดสิ้นไปกับปีเก่า

ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บเรื่องผิดหวังอะไรต่าง
ก็จะถูกทิ้งไปกับการเข้าพิธีนอนโลง

สำหรับการทำพิธีเนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลยทำพิธีนอนลงเป็นลงตายเนี่ยนะคะ ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ผู้ที่ทำพิธีจะต้องหาดอกไม้หรือดอกบัว

อ่าแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะที่วัดมีให้

นะคะส่วนพิธีก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยค่ะมาคอยทำพิธีให้
ส่วนลงคุณไม่ต้องกลัวอึดอัดนะ
ทำไม มีแบบว่าทวินเบส มีหลายขนาด
เออใช่เป็น เป็นห้องสูตร ไม่มีขนาดนั้น คิงไซส์ ห้องสูตร
ขอภูวิลล่าได้ไหม ไม่มีไม่มีแต่ว่าโรงนี้จะมีแบบสองคนเห็นไหม
มีแบบสองคนก็มีสามถึงสี่คนก็มี
สามถึงสี่คนได้เลยเหรอใช่ แล้วค่ะแบบหนึ่งโลงก็มีหนึ่งคน
เออ แล้วก็สำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวก็มี
มีแบบแปดโลงนอนเรียงกัน
อะไรแบบนี้นะบางคนบอกกลัวไง
ไปคนเดียวนอนคนเดียวกลัวบางคนอาจจะกลัวแต่ถ้าไปกันหลายคน
ก็อาจจะคลายความกลัวลงได้ความกังวลลงได้นะคะในช่วงสิ้นปีแบบนี้
นี่บอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ่ายมุมนี้น่ากลัว นะคะแต่ว่ามันเป็นพิธีความเชื่อของ ใช่
ชาวบ้านเขาด้วยที่เขาตัดสินใจมาทำพิธีนอนลงเป็นลงตายเป็นการสะดอกเคราะห์
แล้วปลายปีแบบนี้ค่ะ ประชาชนมากันที่วัดแห่งนี้เพื่อมาสะดอกเคราะห์กันเยอะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยอย่างที่เราบอกว่าอาจจะทำให้ปีหน้าเนี่ย
มีแต่สิ่งดีเรื่องที่มันร้ายเนี่ยมันก็จะได้ตายไปอะไรแบบ
ใบตองครับพี่เป็นคนกลัวร้อนทางวัดมีโรงเย็นไหมครับ
มีค่ะโรงหนาวเลยหรือคุณจะอยู่ห้องเย็นก่อน
ห้องเย็นมันห้องดับจิต
แต่อันนี้คุณไม่ต้องนะไม่ต้องกังวลนะคะเขาไม่ได้ปิดฝาโลง
แต่บางที่เขามีการปิดฝาโลงคุณเคย

แต่ว่าอันนี้คือใช้เหมือนแบบเป็นผ้าบังสกุลคล้ายอย่างนั้นแหละ
แล้วก็ทำพิธีพระสงฆ์เป็นคนทำพิธีให้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ใครทำแล้วสบายใจก็ทำใครกลัวใครกังวลก็ไม่ต้องทำ
กลัวสิเกิดไปนอนแล้วเอาผมไปวนรอบสามรอบขึ้นมาเนี่ยนะ
เผาเลย ขึ้นเมนเลย แต่จริงหลายหลายวัดนะ เผาเลยนะครับ
เขามีการจัดกันแบบนี้อยู่แล้วในช่วงปลายปีนะคะ
เพราะว่าหลายคนก็อยากจะไปสะดอกเคราะห
บางคนบอกว่าปีชงบ้างอะไรต่างแบบนี้บ้าง
แต่ว่าโชคดีโชคร้ายยังไงทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวเรานะ
ถูกต้องที่สุด เราทำความดีก็มีสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ
เรื่องของปีชงปีชงอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
แก้ชงง่ายอย่าไปนั่งหัวโตครับไม่งั้นชงทั้งคืนฮะ

ก็นั่งหัวโต๊ะต้องเป็นคนพูดก่อนต้องเป็นคนคอยชงให้คนอื่นเขาคุยกันสนุก